คืบหน้าเรื่องราวของรักแท้ของคู่ชีวิตคู่นี้กันหน่อยครับ
ป้ารัฐกับลุงดำจำกันได้ไหม
ที่ป้ารัฐจะพาลุงดำเนี่ยขึ้นรถเข็นส้มโอ
เพราะว่าลุงดำเขาเดินไม่ไหวไงไม่มีแรง
เพราะว่าผ่าตัดลำไส้ออกไปหลังจากนั้นก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะฮะ
พาตลอดตลอดกันไปขายส้มโอครับ
หลังจากที่เรานำเสนอข่าวไปเชื่อไหมคุณผู้ชมคุณมิ้น

ป้ารัฐและลุงดำขอบคุณไทยรัฐทีวีมาก
เพราะว่าตอนนี้ความช่วยเหลือหลั่งไหลไปช่วยคู่นี้กันเยอะมากเลย
ส้มโอขายดิบขายดีขายแทบขายแทบไม่พอ

วันส้มโอหมดต้องไปเอาข้ามพื้นที่ครับ
ข้ามอำเภอเป็นร้อยกว่ากิโลนะครับ
ความประทับใจของป้ารัฐสิริรัตน์พ่วงสมบูรณ์อายุ สี่สิบเก้า
และลุงดำสมชัยกิมชุนมณีอายุ
เป็นอดีตตำรวจชุมชนอดีตเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย
แล้วลุงดำเขาป่วยเกิดอุบัติเหตุไง
หลังจากนั้นมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหาร

แล้วก็ไม่มีแรงครับเดินไม่ได้
แต่ป้ารัฐไม่เคยทอดทิ้งไปไหนไปกัน
ฝนตกจะแดดออกก็พากันไปครับ
นี่นะฮะสาบานว่าจะไม่ทิ้งกันดูแลกันจนตายไปข้างหนึ่ง
ล่าสุดหลังจากที่เรานำเสนอไป
ขายดีมากส้มโอแต่ละวันเนี่ยโอ้โหมีเป็นร้อยกิโลก็ขายเกือบหมด

ตอนนี้อีกหนึ่งความช่วยเหลือจากพมจังหวัดราชบุรีครับ

เพราะลุงดำและป้ารัฐอยู่ในพื้นที่ราชบุรี

เบื้องต้นลุงดำมีปัญหาข้อจำกัดเรื่องสุขภาพ
ทางพมก็เตรียมจะให้การช่วยเหลือ
ดูแลเรื่องเกี่ยวกับเครื่องอุปโภคบริโภคชุดยังชีพอะไรต่าง
ป้ารัฐว่ายังไงหลังจากที่ความช่วยเหลือหลั่งไหลไปอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย

เขาถึงเรียกว่าเป็นคู่แท้คู่ชีวิตจริง
คือไม่ว่าจะยามสุขยามทุกข์ก็ไม่เคยทอดทิ้งกันนะครับ

ก็วางแผนช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัว สามพัน บาท
แล้วก็จะเสนอขอเงินจากกองทุนคุ้มครองเด็กช่วยเหลือ
ค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาดูแลเด็กต่อไปด้วยนะครับ

เวลาบางทีนั่งรถรถเข็นออกไปตระเวนออกไป

ก็ลองดูก็แล้วกันเพราะว่าถ้าจะทิ้งลุงไว้ที่บ้านเอง

นี่ฮะคือเราก็ภูมิใจไปด้วยนะ
ความช่วยเหลือนั้นหยิบยื่นไปถึงแล้วนะครับ